ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สวนลุมพินี

อ้างว่าหัวหน้างานเนี่ยใช้งานเขาหนักเหลือเกิน
ชอบต่อว่าด่าทอเขา

เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้นะครับนี่ฮะทางฝั่งของผู้ตายที่เป็นหัวหน้ารปภของสวนลุมพินีเนี่ยขี่จักรยานยนต์มาแล้วนี่ฮะ คนก่อเหตุที่เป็นลูกน้องพอเห็นเนี่ย มาถึงก็เอามีดจ้วงแทงไม่ยั้ง โอ้โห
เลยนะฮะ คนแถวนั้นก็พยายามเข้ามาช่วยเข้ามาแยกกัน คือจังหวะสุดท้ายก่อนที่จะล้มฟุบลงไปเนี่ยฮะคนที่ถูกแทงพยายามยกรั้วเหล็กขึ้นมาเพื่อป้องกันตัว แล้วเขาก็ล้มฟุบลงไป ก่อนจะเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนมือแทงก็หลบคือชาร์จเลยอะค่ะ หนีไป เหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเมื่อวานนี้นะครับจุดนี้คือ
ที่เป็นปอดของคนกรุงเทพนี่นะครับ อยู่ฝั่งถนนราชดำรินะครับ
จุดเกิดเหตุจะเป็นจุดเดินทางเข้าออกของรถต่างด้วยนะครับ
ผู้คนพลุกพลาดนะฮะยังมีร่องรอยคราบเลือดที่ยังติดอยู่ที่พื้นถนนด้วยนะครับ
แม่ค้าที่อยู่แถวจุดเกิดเหตุบอกว่าเมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงคนก่อเหตุเนี่ยที่เป็นรอปภที่เป็นลูกน้องเนี่ยฮะ
ตะโกนต่อว่าด่าทอฝั่งของผู้ตายที่เป็นหัวหน้างาน
แล้วก็วิ่งถือมีดเนี่ยตรงปรีเข้าไปแทงเขา
จนผู้ตายล้มลงกับพื้นคนแถวนั้นแล้วก็เพื่อนร่วมงาน
ก็พยายามเข้ามาช่วยกันห้ามช่วยกันแยก
แล้วก็ดึงมีดออกมาจากตัวของคนก่อเหตุ
แม่ค้าในพื้นที่บอกว่าผู้ตายเขาเป็นหัวหน้ารอปภนะครับ
นิสัยดีเขาไม่เคยว่าร้ายอะไรลูกน้อง
มีแต่ผู้ก่อเหตุที่เป็นลูกน้องนั่นแหละชอบไปพูด
หรือว่าตัดเพาะ ว่าหัวหน้างานเนี่ยชอบมาดุด่าเขา
แล้วมาดุด่าแต่เขาไม่เห็นต่อว่าลูกน้องคนอื่นเลย
ซึ่งทางแม่ค้าบอกว่าก็ไม่รู้หรอกว่าข้อเท็จจริงเนี่ยมันเป็นยังไง
รู้แต่ว่ารอปภคนก่อเหตุก่อนหน้านี้เคยประจำอยู่ที่ป้อมในสวนลุม
แล้วเพิ่งถูกย้ายออกมาประจำป้อมหน้าประตูเข้าออกทางประตู
ไม่รู้ว่าเขาเมาหรือเปล่า แต่ว่าเหมือนเขาไม่พอใจอะเหมือนว่าโดนโดนโดนคนเราอะ คน
เราถ้าไม่ทำงานบ่อยมันก็เหมือนกับว่าก็โดนจับจ้อง
พอโดนจับจ้องแล้วมันก็เลยคำเมนต์กัน
เขาจะพกมีดทำอาหารอะไรของเขาไว้ติดตัวตลอดนี้ไง
ไอ้เด็กพวกนี้มันชอบทำกับข้าวกิน เออ ก็ไม่คิดว่าเขาจะกล้า
แม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ใกล้ใกล้จุดเกิดเหตุนะครับ
บอกกับคุณระวีการผู้สื่อข่าวของเรา
ว่าเมื่อวานนี้ผู้ตายเพิ่งมาซื้อก๋วยเตี๋ยวที่ร้านนะครับ
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ออกไป
คือเนี่ยฮะแล้วยังไม่ทันจะได้กินเลยนะฮะ
ขี่รถมาก็มาเจอเนี่ยลูกน้องนี่เดินปรีเข้ามาหาแล้วก็แทงใส่เลย
ส่วนตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยเพิ่งย้ายมาประจำแถวนี้แถวประตูห้า

คุณระวีการได้คุยกับนายคารมศรีไพรนะครับ
เป็นรอปภของสวนลุมพินี
บอกว่าผู้ก่อเหตุชื่อนายสวาสศรีราชเหล่าอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นรอปภดูแลจุดลานจอดรถสวนลุมพินี
ส่วนผู้ตายชื่อนายอารมณ์บุญนานอายุห้าสิบหกปี
เป็นหัวหน้างานของคนก่อเหตุ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงคนก่อเหตุตะโกนด่าผู้ตาย
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าผู้ตายเนี่ยเขาขี่รถมาแถวนั้น
พอคุณคารมหันมาดูอีกที
ก็เห็นตอนที่เขาจ้วงแทงกันแล้วก็เลยรีบเข้าไปห้ามเข้าไประงับเหตุกัน
แล้วต้องไปดึงมีดเนี่ยออกมาจากนายสวาสตร์คนก่อเหตุ
คือทั้งคู่เนี่ยเขามีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาระยะหนึ่งแล้วนะครับ
แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องรุนแรงถึงขั้นต้องฆ่ากันตาย
แต่ชนวนเนี่ยที่เป็นฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยก่อนที่นายสวาสตร์จะไปแทงนายอารมณ์เนี่ยนะฮะ
เพื่อนรอปภด้วยกันบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ทางผู้เสียชีวิตที่เป็นหัวหน้างานเขาไปตรวจงานในพื้นที่ที่รอปภทำงานกันอยู่
แล้วไปเห็นนายสวาสตร์เนี่ยนอนหลับขณะปฏิบัติงาน
ก็เลยถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่มห้องแชทไลน์
ของรอปภ นี่ฮะรูปนี้ฮะ นายสวัสดิ์คนก่อเหตุนอนหลับอยู่ ค่ะ
นายอารมณ์หัวหน้างานก็เลยถ่ายรูปแล้วส่งเข้าห้องแชทไลน์
ซึ่งจะมีผู้บังคับบัญชาตามระดับชั้นขึ้นไปอีก เนี่ย
บังคับบัญชาตามระดับชั้นเขาก็พิมพ์ไลน์ออกมาบอก
งั้นก็ว่ากันไปนะตามเรื่องของอำนาจหน้าที่กฎระเบียบอะไรต่างนานา
มันเหมือนกับทำให้นายสวาสตร์เนี่ยโมโหแล้วก็ไม่พอใจผู้ตาย
ที่ไปหาว่าเขาเนี่ยละเลยการทำงานแล้วก็ถ่ายรูปเนี่ยไปลงกลุ่มไลน์
หัวหน้าคนนี้ ไปถ่ายรูปเขากำลังนอนหลับ
หลับแล้วก็ส่งไลน์กลุ่ม ทีนี้ ไอ้หลับอยู่แล้วตื่นขึ้นมามัน
เห็นด้วยกันหมดครับจริงมันก็ มันก็ไม่มีอะไรตื่นขึ้นมาปั๊บมันดูรายกลุ่มว่าตัวเองโดน โดนถ่ายรูปเลยลงรายกลุ่มเหมือนกันนะ
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ก่อเหตุแล้วหลบหนีไปเนี่ยตำรวจสอนอลุมพินีตามไปจับกลุ่มตัวนายสวาทได้นะครับ
หลบไปอยู่ที่ห้องพักแถวย่านช่องนนทรีเขตยานาวานี่นะฮะ ตรงกลางเนี่ยฮะที่ แขวนพระอยู่นี่นายสวาทนะครับท่านผู้ชมครับ
นายสวัสดิ์ศรีราชเหล่าอายุสี่สิบสี่ปี พร้อมกับของกลางก็คือเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุ
มีดยาวประมาณสามสิบเซนติเมตร หนึ่งด้าม แล้วก็รถจักรยานยนต์ด้วยที่ใช้ขี่หลบหนีไป
นายสวาสตร์สารภาพว่าใช้มีดแทงหัวหน้างานคือนายอารมณ์ จนเสียชีวิตจริง
อ้างว่ามีเหตุโกรธเคืองกับผู้ตายมาก่อน โดยบอกว่าผู้ตายเนี่ยชอบใช้งานตัวเขาหนักแล้วชอบด่าทอเขา
ไม่เหมือนกับลูกน้องคนอื่นเหมือนกับเขาโดนเลือกปฏิบัติอยู่คนเดียว
วันเกิดเหตุคือเมื่อวานนี้นายสวาสอ้างว่าตั้งใจจะไปพูดไปเคลียร์ปัญหาเรื่องการทำงานกับผู้ตาย
หลังจากที่เห็นขี่จักรยานยนต์เข้ามาในจุดที่เขาปฏิบัติหน้าที่อยู่
แต่คุยกันไม่รู้เรื่อง ก็เลยโมโหก็เลยชักมีดมาแทงใส่ จนมีคนมาแยก
จากนั้นก็เลยขี่จักรยานยนต์หลบหนีกลับมาอยู่ที่ห้องพัก
เอามีดที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็ชุดที่สวมใส่ขณะก่อเหตุเอามาซ่อนอยู่ในห้องพัก
อันนี้คำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะครับ แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย ค่ะ
ถ้าดูตั้งแต่ต้นมันจะเห็นชัด ว่าตกลงแล้วตั้งใจจะคุยกับเขาจะเคลียร์กับเขาจริงหรือเปล่า
เพราะบอกพอเห็นเขาเนี่ยตั้งใจจะไปคุยไปเคลียร์แล้วเคลียร์กันไม่รู้เรื่องเลยโมโหเลยเอามีดแทงใส่
แต่ถ้าดูจากมุมนี้นี่แทบจะยังไม่ได้คุยกันเลยนะ ค่ะคือชาร์จก่อนเลยอะ
หัวหน้างานจอดรถพอเห็นเนี่ยแล้ว พอลงจากรถมาก็ถูกเนี่ยเดินเข้ามาถึงตัวก็แทงใส่เลย
สอนอลุมพินีก็แจ้งข้อหาไว้แล้วนะครับคือฆ่าผู้อื่นนะครับ
ได้ นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เพื่อเชิญดวงวิญญาณของนายอารมณ์ กลับบ้าน พี่ชายนะฮะ
ร้องไห้นะครับ ที่ต้องมาเสียน้องชายไปแบบนี้
พี่ชายของนายอารมณ์บอกว่าน้องชายเนี่ยไม่มีลูกไม่มีเมียนะครับ
เป็นคนตั้งใจทำงานเป็นหัวหน้ารอปภทำงานแบบนี้มานานยี่สิบกว่าปีแล้ว
ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยทะเลาะกับลูกน้องมาก่อน
แล้วก็ไม่เคยเล่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับผู้ก่อเหตุให้ฟัง
ส่วนคนที่ทำให้น้องชายของเขาต้องเสียชีวิตแบบนี้
อยากจะถามว่าจิตใจทำด้วยอะไร ถึงก่อเหตุแบบอุกอาจขนาดนี้
ในพื้นที่สวนสาธารณะแบบนี้
เขาไม่ได้บอกว่ามีขัด ใจเรื่องงานเรื่องอะไรครับ
เรื่องการทำงงทำงาน เขาเต็มที่ ครับ ใช่ไม่มี ใช่
ไหมว่าการคนเราทำงานเต็มที่ขนาดนี้จะโดนลูกน้องมาทำ
มัน ไม่น่ามันรุนแรงเกินไปครับ

ถ้าชกต่อยอะไรเนี่ยผมก็ไม่เสียใจนะ
แต่นี่มาใช้อาวุธ แทงถึงขนาดตาย เสียชีวิตอยู่กับที่เลย
ทางครอบครัวผู้ตายก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ย
ดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
ตั้งข้อหาให้หนักที่สุดนะครับ
ส่วนร่างของนายอารมณ์หลังจากชนะสูตรพลิกศพตามขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว
ญาติจะรับศพไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ